รถหรูห้าวใส่เกียร์อาถอยชนยับ อืม
เมื่อวานใครอยู่แถวบางนาบ้างเขาบอกว่าโอ้โห เรื่องนี้

ครับ เพราะว่ามีรถหรู บี เอ็ม ดับเบิลยู เข้าเกียร์ถอยหลัง แล้วไปถอยชนสนั่นกลาง อืม

ค่ะ ให้มันไปก่อน ให้มันไปให้มันไป ตำรวจตำรวจอยู่ตรงแยกค่ะ ครับผม ตำรวจอยู่ตรงแยกครับพี่ พี่เรียกตำรวจมาหาผมได้เลยครับ อย่าลงนะ อย่าลงนะ ให้เรียบร้อยเรียนสายเรียนสายคุณอะไรคะคุณแจ้งใจเย็นๆค่ะ
มันมาขวางหน้ารถผมไม่ให้ผมไปครับ
ลงลงไม่ได้นะ ลงจาก
ที่ติดต่อได้ที่หมาย

ให้ตำรวจให้ตำรวจมาเลยค่ะ
ได้นะ ครับครับ ครับ กรุงเทพสวัสดีค่ะ ค่ะ

แล้วมันกลางแยกเลยนะ โอ้มีเรื่องกันมาจากไหนเนี่ย
คือตอนนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์คุณผู้ชมฮะคลิปนี้
ที่รถคันนี้เนี่ย ขับในลักษณะ หวัดเสียวครับแล้วก็
ไปชนเนี่ย ไปเฉียวชนกับรถคันอื่นด้วย นี่ครับ
ไม่ได้สนใจอะไรเลย ขับปาดขับเฉียวขับชน
เจ้าของคลิปนะฮะเป็นผู้เสียหายคือนายกริจธนิกนะครับ
เล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยสามทุ่มของคืนวันเสาร์นะ
วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนั้นเขาขับรถอยู่บนถนนบางนาตราด
แล้วถูกรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของกลุ่มวัยรุ่นคันก่อเหตุเนี่ย ครับ
ขับจี้ตูดขับจี้ขับจี้ขับจี้แล้วพุ่งชนท้าย
คุณผู้ชมฮะชนท้ายไม่พอขับไปปาดหน้า
ขับไปปาดหน้าตอนนั้นรถของเขาเกือบจะเสียหลักชนแบรีเออร์ข้างทางด้วยนะฮะ
แต่คู่กรณีไม่ได้เบรกหรือจอดลงมาดูนะเร่งเครื่องหนี
เขาขับตามสิชนเขานี่เขาขับตามนะฮะ
เขารู้สึกว่าคู่กรณีเนี่ยเห็นนะว่าเขาขับตามก็ยิ่งขับหนี
เร่งเครื่องหนีจนไปเฉียวชนรถคันอื่นบนถนนอีกฮะ
แล้วก็ยังลดกระจกลงมาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคล้ายด้วย
โอ้โห โอ้โหสุดสุดจริง ผู้เสียหายเล่าบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
เป็นการกระทำที่อุกอาจมาก นะฮะเขาบอกเลยเจตนาทำร้ายเขาเนี่ย
ทำให้เขากับแฟนตอนนี้ขวัญเสียสิครับ จิตใจย่ำแย่นะครับ
กลัวนะครับ ตกใจนะเป็นผมผมก็กลัว โอ้โห เอาลองลองฟังพี่เขาเล่าหน่อย
จริงนะครับในในตอนนั้นตอนแรกก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่ดูจากวิธีการพอมาดูคลิปหลายครั้งย้อนไปมันไม่ใช่อุบัติเหตุแล้ว
คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบเอาจริงนะเหมือนจงใจทำร้ายร่างกาย
ทั้งที่จริงก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน จงใจทำร้ายร่างกาย
ตั้งใจพยายามฆ่าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับแล้วเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะ
ถ้าผมลงรถไปเนี่ยไม่รู้ว่าเขามีปืนหรือเปล่า
มีอาวุธหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงแต่จริงในอารมณ์นะตอนนั้นเองอะ
ผมก็จะลงไปเคลียร์เขานี่แหละแต่แฟนผม
ก็ห้ามไม่ให้ลงไปก็คือสุดท้ายก็ไม่ได้ลงไป พี่ผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความนะ
ที่สอนอบางนานะเดี๋ยวก็จะ เร่งติดตามนะครับ
กลุ่มคู่กรณีใช้คำนี้แสดงว่าบนรถมีหลายคน
แล้วพี่ก็น่าจะเห็นหลายคนนะครับมาดำเนินคดีฮะ
หลักฐานก็อยู่นี่หมดแล้ว หรือว่าจริงเรื่องราวมันเป็นยังไง
มีเรื่องกันมาก่อนหรืออะไรยังไงนะก็มาชี้แจงนะ